เราเป็นไงเราไม่อยากจะฟังแค่คุณก้องห้วยไร่ฟังทางคุณอารีอย่างเดียว

คือจริงแล้วเนี่ยเรื่องนี้นะคุณก้องห้วยไร่ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดเลย
ในโซเชียลมีเดียหรือว่าการออกมาพูดอะไรนะคะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยติดต่อไป
ยังผู้จัดการส่วนตัวของคุณก้องห้วยไร่ค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งผู้จัดการเองก็ขอเป็นคนชี้แจงนี่แหละนะ
ก็บอกว่าคุณก้องห้วยไร่ยังไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชม
แต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจอะไร
มอบหมายให้ทนายเตรียมดำเนินการแทนแล้วนะคะ
แม้จะยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์แต่ว่าในโซเชียลมีเดีย
คือมีความเคลื่อนไหวแค่เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยคือคลิปนี้นะคุณผู้ชม
คุณก้องโพสต์คลิปนี้พร้อมข้อความว่าเดิน

ก็ไม่รู้ว่าจะสื่อถึงเรื่องนี้ที่ตกเป็นข่าวอยู่หรือเปล่า
แต่ว่าก็มีคอมเมนต์จากบรรดาแฟนคลับแฟนเพลง
เข้ามาให้กำลังใจส่งกำลังใจให้กับคุณก้องเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
บางคอมเมนต์นี้ฉันก็ไปดูในแหล่งโซเชียลนะ

กล้องเนี่ยได้เข้าไปตอบขอโทษแฟนด้วยนะเหตุที่ไม่ได้ไปแสดงที่ยุโรป
ไม่รู้ว่าครั้งนี้ล่าสุดหรือว่าจะเป็นครั้งไหนนะ
ฉันว่าเรื่องนี้เนี่ยจะต้องมีการออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการจากคุณก้องอีกทีหนึ่งแล้ว
เพราะว่าตอนนี้ทางคนที่ว่าจ้างงาน
เขาชี้แจงว่าเขาได้มีการจ่ายทุกอย่างให้กับคุณก้องแล้ว
แต่ว่าคุณก้องไม่ได้เดินทางไปจริง
เพราะว่าโตโน่เขาไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ยุโรปแล้วนะ
จำได้ไหมที่คุณแจ๊กกะรีนไปส่งถึงสนามบิน

เพราะว่าเชื่อว่าตอนนี้ทางทนายความของคุณก้องห้วยไร่
น่าจะเตรียมที่จะชี้แจงอย่างเป็นทางการแล้วนะคะเดี๋ยวอดใจรอยังไงก็อัปเดต